จะแข่งขันนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
ผลจะออกมาเป็นอย่างไรเนี่ยก็อยู่ที่เกมคู่แรกด้วยที่มาเลเซียนะครับ
ต้องลุ้นซึ่งถ้าเกิดว่ามาเลเซียเนี่ยสะดุดเสมอขึ้นมา
ว่าแพ้ในโอกาสของทีมไทยที่จะเก็บสามแต้มแล้วแซงเป็นแชมป์กลุ่มก็มี
ก็อาจจะไม่ต้องเจอเวียดนามในเกมรอบรองชนะเลิศนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวนะครับของกีฬาทุกชนิดอย่างที่เราทราบกัน
รองนายกรัฐมนตรีก็เดินทางนะครับไปเชียร์นักกีฬาหลายประเภทเลยนะครับ

แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสไปเชียร์นักฟุตบอลทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ
ช่วงเย็นเมื่อวานนะครับบรรยากาศฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนที่จะแข่ง
ขันเจอกับสปลาวครับเป็นเกมในกลุ่ม บี นัดที่สี่นะครับมาโนโพกิ้ง
ก็บอกว่ามีการเช็คความฟิตสภาพร่างกายของนักเตะอีกครั้งแน่
นอนก่อนเกมว่าจะเปลี่ยนกี่ตำแหน่งแต่มีแน่นอนนะครับสำหรับผู้
เล่นที่จะต้องเน้นความสดลงไปแล้วก็เก็บตัวหลักเอาไว้เพื่อแข่ง
ขันในรอบรองชนะเลิศนะครับ ที่ผ่านมาทีมสตาฟโค้ชพยายาม
โฟกัสในจุดที่ผิดพลาดแล้วก็บอกให้ผู้เล่นได้รับรู้และ
แก้ไขในการซ้อมเพื่อให้ฟอร์มดีขึ้นในเกมต่อต่อไปก็
คาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงครับที่จะเจอกับสปป.ลาวน่าจะเปลี่ยนหลาย
ตำแหน่งแต่ระบบยังคงเหมือนเดิม สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นกวินนะ
ครับแบ็คขวานาคินวิเศษชาติเซ็นเตอร์มีอนุสักกับ
ทางโจทานแบ็คซ้ายจตุรพัฒน์นะครับกองกลางวิลเลียม
กับธนารากรนุ่มจันสกุลแนวรุกสามคนครับขวาจะเป็นจักริด
ภารพลซ้ายเป็นเมธีสารคำแล้วตรงกลางเนี่ย ใช้
เบนจาบินเดวิสศูนย์หน้าก็จะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมาย
ครับ ส่วนทีมชาติลาวก็ไร้นักเตะบาดเจ็บหรือว่าติดโทษ
แบนแม้ว่าก่อนเกมจะตกรอบไปแล้วแต่ก็ยังคงจะส่งผู้
เล่นชุดที่ดีที่สุดเพื่อหวังจะสร้างเซอร์ไพรส์ในการเจอกับทีมชาติ
ไทยก็จะนำโดยโจดี้แหวนประเสริฐนะครับภูเวียงคูณสวัสดิ์แล้วก็
มีเอกมัย ราชจักรนะครับคอยลาดตะข่าย บุญประจันทร์บุญกองก็
เป็น playmaker คนสำคัญของทีมชุดนี้ด้วยนะครับ มาโนโพกิ้งเนี่ยเคยคุมทีมชาติ
ไทยถ้าจำกันได้นะครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสองปีเจอกับสปปลาว
มาครั้งหนึ่งครับแล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งในศึก
แชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสองปีตอนนั้น
เป็นครั้งแรกด้วยที่มีการจัดชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีต่อไปถึง ยี่สิบสาม ปีในรอบสุดท้ายนะครับซึ่งมาโน่ตอนนั้นก็จะ
เป็นโค้ชใหม่ใหม่เลยครับมาเป็นผู้ช่วยของทาวินนี่
วินฟรีดเชฟเฟอร์แล้วก็มารับงาน ส่วนเมื่อวานที่ผ่านมาพล
ประวิทย์วงสุวรรณครับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประธานคณะ
กรรมการโอลิปิกแห่งประเทศไทยเดินทางไปให้กำลังใจ
นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ได้ถามทางบิ๊กป้อมว่ามีอะไรอยาก
ฝากถึงนักฟุตบอลทีมชาติไทยหรือเปล่าก่อนเจอกับทีมชาติ
ลาวนะครับซึ่งบิ๊กป้อมก็ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรลองไปฟังกันดูครับ ทุกคนก็ที่เป็นคนไทยก็ส่งนั้นดังนั้นคุณก็ส่ง
ส่งเลยนั้นนะครับก็อยากให้ชนะนะอยากให้ชนะหมดนะ ครับวันพรุ่งนี้ฟุตบอลจะเจอกับทีมชาติลาวครับท่านครับ ฟุตบอลทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติลาว ฮะ เออไม่ เอาก็ผมจะพูดยังไงผมไม่ได้แข่ง
ซีนนี้ครับกลายเป็นแย่งซีนบทสัมภาษณ์ไปเลยครับตอนท้าย
เอามาดูเทเบิลเทนนิสนะครับย้อนให้ดูความสำเร็จกันอีก
ทีหนึ่งดีกว่าครับ รอบชิงชนะเลิศประเภททีมหญิงนะครับ
สาวไทยนี่รองแชมป์เก่าเจอสิงคโปร์แชมป์เก่าแล้วก็คู่ปรับ
ตลอดการนะครับเราเจอเราก็แพ้มาตลอดเพราะว่าเขามีนักกีฬา
จิตโอสัญชาติมาด้วย ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าณวันนี้นักกีฬา
ไทยถือว่าพัฒนาไปมากนะครับไปเล่นในหลีกต่างประเทศ
ด้วยคู่แรกเนี่ยน้องหญิงครับสุธาสินีคนนี้ มือหนึ่งของ
ไทยนะครับมือยี่สิบเอ็ดของโลกด้วยชนะทางจูจิงยี่มือ
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ของโลก สามต่อศูนย์ เกมนะครับ
จากนั้นคู่สองอรวรรณภารนังครับมือร้อยสิบสอง
ของโลกก็เอาชนะทางเชิงเจี้ยนนักกีฬาโอสัญชาติจาก
จีนมือหนึ่งของสิงคโปร์ในทีมชุดนี้ด้วยครับและเป็น
มือห้าสิบห้าของโลกไปสามต่อสองเกมออกนำสองต่อ
ศูนย์คู่และคู่สามครับ น้องสาวของน้องหญิงนะครับ
จินิพาสเวทบุตรมือหนึ่งร้อยสิบแปดของโลกชนะทาง
วองซินรูมือร้อยแปดสิบสี่ของโลกไปสามต่อหนึ่ง
เกมจบการแข่งขันนะครับชนะขาดลอยสามต่อศูนย์คู่ก็
คว้าเหรียญทองประเภททีมหญิงได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ของซีเกมซึ่งไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับกีฬาเทเบิล
เทนนิส ส่วนทีมชายเนี่ยก็เอาชนะมาเลเซียไปได้สาม
ต่อหนึ่งคู่นะครับคว้าเหรียญทองมาครองได้เหมือนกันก็
เป็นเหรียญทองในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีหลังจากได้ครั้งล่าสุดใน
ศึกซีเกมที่มาเลเซียในปี สองพันเอ็ด ครับ กรีฑาวิ่งสี่
ร้อยเมตรชาย ดาวรุ่งที่แจ้งเกิดอีกหนึ่งคนครับโจชัว
เบิร์ตแอคคินซันลูกครึ่งไทยออสเตรเลียในวัยสิบเก้าปี
ก่อนอันนี้ได้หนึ่งเหรียญทองไปแล้วจากวิ่งผลัดนะครับ
ผสม สี่คูณสี่ร้อย เมตร โจชัวก็ยังคงโชว์ฟอร์มเก่งครับ
วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งในสี่ร้อยเมตรชาย
นะครับ สี่สิบหกจุดสี่สี่ วินาทีเหนือทางลีงอกพูนนัก
กีฬาอันดับสองนะครับจากทางเจ้าภาพเวียดนามที่ทำไป
สี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด วินาทีอันดับสามเนี่ยเป็นทางตัน
ซองยังจากสิงคโปร์นะครับก็คว้าเหรียญทองที่สองครั้งนี้
ได้ครับสำหรับทางโจโชโรเบิร์ตนะครับในซีเกมยังมี
ลุ้นอีกนะครับสำหรับโจชัวยังตามเชียร์กันได้วิ่งแปด
ร้อย เมตรชายนะครับส่วนไฮไลท์ สำคัญเลยครับอยู่ที่วิ่งผลัด
คูณหนึ่งร้อยเมตรทั้งชายและหญิงนะครับอย่าลืมติดตาม
เชียร์กันด้วยส่วนการแข่งขันกรีธาเมื่อวานนะครับ
เป็นวันที่สองในซีเกมเนี่ยนะครับเหงียนเทียนเจิง
นักกีฬากระโดดสูงชาวเวียดนามที่เพิ่งจะคว้าเหรียญทองก็ไปขอแฟนสาวนะครับ
อย่างเงียนไทยเฟือง ซึ่งเป็นนักกีฬาเซปัตตระก้อ
แต่งงานหลังจากที่ลงโพเดียมรับเหรียญมาก็ทำเอาแฟนกีฬาเข้ามาแสดงความยินดีกัน
โอ้โหอย่าอุ่นหนาฝาข้างเลยนะครับโดยเฉพาะการแสดงความยินดีในโลกออนไลน์ครับ
สรุปเหรียญรางวัลให้ติดตามกันหน่อยนะครับ
เวียดนามเจ้าภาพไปแล้วครับ โอ้โหหกสิบแปดเหรียญทองนะครับ
แล้วก็ไทยที่สอง ยี่สิบเจ็ด ส่วนฟิลิปปินส์ ยี่สิบ อินโด สิบเก้า และสิงคโปร์ สิบเจ็ด เหรียญทอง
ก็หวังว่าจะรักษาอันดับได้นะครับทีมไทยโดยเฉพาะ การเป็นเจ้าเหรียญทองในกีฬาสากลที่มีการบรรจุในโอลิมปิกเกมส์
ที่เป็นความหวังนะครับของทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย